คุณผู้ชมฮะอากาศร้อนต้องใจเย็นกันหน่อย
ใช้รถใช้ถนนอย่าโมโห
เพราะว่ามีเหตุการณ์นี้ที่โลกโซเชียลเขาเอามาโพสต์เตือนกัน
บอกว่าใจเย็นใจเย็นทั้งสองฝ่ายเลย
รถเก๋งขับปาดหน้ารถกระบะที่รับส่งนักเรียน
ปรากฏคนขับรถกระบะรับส่งนักเรียนไม่ยอมฮะ
เกิดเป็นเหตุการณ์นี้ครับไปดูคลิปกันฮะ ปาดหน้าก็จะเข้า มึงปาดหน้ามึงขับอย่างนี้ได้ไงล่ะถนนอย่างเงี้ย ทำยังไง แล้วจะทำยังไงรถ มาเบรก อ้าวก็คุณรับ
ไฟเรียกไหม ปลั๊กไฟเรียกไหม กูไม่ใช่คนไทย มึงไม่ใช่คนไทย เออแล้วมึงไม่มี ใจเย็น

ไม่ไม่มีเฉียวนะ มีเฉียวกันไหม ไม่มี

มาชนกู ใจเย็น

คุย ค่อยค่อยคุยค่อยคุย อย่านะ ค่อย

แต่ยังไงก็ได้ เรายังไงก็ได้นะกูสัตว์เย็นกับมึงแล้วนะ มาแยกย้ายแยกย้ายครับไม่มีอะไรแยกย้าย ย้าย เส้นเหลืองมีไว้ทำไม เส้นเนี่ยนะเส้นเหลืองเนี่ยนะ
โอ้โหเถียงกันใหญ่เลยนะฮะว่าใครผิดนะฮะ
แล้วก็เถียงกันเรื่องของเส้นการจราจรเนี่ยครับ
คือเราก็ลุ้นนะอย่าเดินไปใกล้กันเลยคุณ
อย่าประชิดตัวกันเลยเดี๋ยวจะทะเลาะวิวา

ซึ่งเหตุการณ์นี้คนที่เป็นคนไปไกลเกลี่ย
เขาก็ใจตุ้มต่อมเหมือนกันนะครับ
คนที่ไปไกลเกลี่ยเป็นอาสากู้ภัยนะครับ
ซึ่งผ่านมาในเส้นทางนี้พอดีก็เลยลงไปดูเหตุการณ์
ช่วยห้ามช่วยคุยช่วยเจรจา
บอกว่าใจเย็นทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็กำลังขึ้นขึ้นเลย
ด่ากันไปด่ากันมาท้ากันไปท้ากันมานะครับ
ถามว่าสุดท้ายแยกย้ายกันไหม
แยกย้ายกันโล่งใจนะดีแล้วนะครับ
บังฮาดิตต้องจอดรถลงไปเป็นกรรมการห้ามมวย
หลุดสังเวียนบนถนนดูเชิงทั้งสองคน
ถ้าไม่จับแยกย้ายมีรำมวยแน่นอน
บังฮาดิตนี่ก็เป็นอาสากู้ภัยในพื้นที่ที่ขับรถผ่านมาพอดี
เพราะว่าเห็นรถเก๋งกับรถกระบะรับส่งนักเรียน
คนขับเขาลงมามีท่าทีที่ไม่พอใจกัน
คลิปนี้นำมาลงไว้ในโลกโซเชียล
เพราะว่าอยากจะเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์

เพราะการจอดรถกันกลางถนน
และจะมีเรื่องกันนั้นมันอันตรายสำหรับท่านเองด้วย
และสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นด้วย
แถมทำให้การจราจรเขาติดขัดนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้มีเรื่องมีราว
ถึงขั้นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะฮะ